เอาอย่างนี้เพื่อเห็นให้เห็นภาพชัดขึ้น

เริ่มต้นแบบนี้ก่อนนะฮะทุกท่าน
นี่คือหกพักการเมืองที่อยู่กับเราที่นี่นะครับ
พรรคอนาคตใหม่เศรษฐกิจใหม่
เพื่อไทยประชาธิปัตย์ชาติพัฒนา

อื่นก็อีกหลายพักนะ
ภูมิใจไทยชาติพัฒนา

ไม่แต่ต้องยอมรับว่านี่คือตัวแปรสำคัญไง

เกี่ยวกับการร่วมรัฐบาลสนับสนุน

เราก็บอกอยู่แล้วนะครับว่าชาติพัฒนาเนี่ย no problem นะครับเราไม่ต้องการสร้างเงื่อนไขทางการเมือง แล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับว่าในการเลือกตั้งครั้งนี้เนี่ย พรรคชาติพัฒนาเองก็ให้เกียรติให้ความเคารพในการตัดสินใจของแต่ละพรรคที่เสนอชื่อนาย กนะ ครับในแต่ละพรรคก็มีเนี่ยทุกท่านครับอืมครับ ค่ะท่าน อ่า

เนี่ยในการเลือกตั้งครั้งนี้เนี่ย

จะรู้ชัดเจน ว่าแต่ละพรรคเนี่ยอืม

ถูกไหมฮะแต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ย

แต่เที่ยวนี้ต้องการจะบอกว่าพี่น้องประชาชนเนี่ย

ที่รู้ชัดเจนเลยว่าถ้าเลือกพักนี้
เอาใครเป็นนายกเลือกพรรคนี้เอาใครเป็นนายก
เข้าใจ ฉะนั้นก็กลับมาจุดที่บอกว่า

ฉะนั้นเนี่ยเราเองก็เลยเหมือนกับว่า
ถ้าเกิดพี่น้องประชาชนตัดสินใจอย่างไรมา

คุณสุวัสดิ์บอกว่าต้องจัดตั้งรัฐบาลสามร้อยเสียง
ไม่ทีนี้ทีนี้เออจะบอกว่า

ไม่มีสุวัสดิ์ถึงสองคน

แล้วมีที่เวทีที่มีให้เลือกคือ

จะให้คุณภาคภูมิลากไปตรงไหนคะ

เสถียรภาพของรัฐบาลเนี่ยสำคัญที่สุด

งั้นเอาอย่างนี้เดี๋ยววนกลับมาใหม่ อ่าไปที่ อะ

ว่าลาออกไปได้แล้วนะครับ

เหตุผลที่ไม่สนับสนุนคุณก็อย่ามาดูแค่วันนี้สิ
ในระหว่างที่ป๊าพูดลากค่ะลากค่ะ นะครับ

ยุทธ์ดูที่มาที่ไปของพรรคพลัง

ก็เอาสรุปแล้วก็ป้นอำนาจเข้ามา
แล้วก็สืบทอดอำนาจใช่ไหมนี่สั้นนะสั้น
อันนี้คือ อันนี้คือบอกว่าไม่ต้องพูดนะ เดี๋ยว
ก็สั้นแล้วสืบทอดอำนาจแล้วเขียนกฎหมายระเบียบอะไรต่างๆ
แล้วตัวเองมาสมัครนะครับโอ้โหนะครับตอนนี้เป็นไง
ผมเชิญท่านนี้ไปอยู่ฝั่งนี้ก่อน จะได้ชัดขึ้นนะครับ
เพราะยังไงท่านต้องอยู่ตรงนี้แน่
ผมเนี่ยกว่าจะมานั่งตรงนี้ได้นะ ถูกตรวจสอบคุณสมบัติหมดนะ
ลูกน้องผมไอ้ตัวเปียกผู้สมัครนะก็ถูกตรวจสอบคุณสมบัติ
ผมหลุดไปห้าคนจากสามร้อยห้าสิบนะ ค่ะท่าน
แต่คุณประยุทธ์เนี่ยโอ้วันนี้เป็นนายกรัฐมนตรีเป็นหัวหน้า
คอสชแต่งเครื่องแบบเท่เลยนะนะครับรับเงินเดือนรัฐ
มีอำนาจสั่งการใช้มาตราสี่สิบสี่อย่างนู้นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนั้นนะ
ปรากฏเป็นไง โอ้ศาลก็พิพากษาเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐ

อันนี้อะลากไว้นะคะ
ท่านต่อมาใครคะคุณอภิสิทธิ์ก็รักให้เลยไหม

อ่าชัดเจนครับ ลากไปเลยลากไปเลย
เดี๋ยวตกลงเราต้องถามแต่ละท่านอีกทีไหมเนี่ย

นี่คือจุดยืนเรื่องหนุนหรือไม่หนุนนะ
แต่วันเลือกตั้งยี่สิบสี่มีนาเขาได้กี่เสียงนี่ว่ากันอีกทีนึงนะต้องว่ากันอีกทีนะตรงนั้นนะ
จุดยืนจุดยืนอะงั้นลากต่อค่ะคุณภาคภูมิคุณหญิงสุดารัตน์ค่ะ

เราไม่สนับสนุนพลเอกประยุทธ์แล้วก็พรรคพลังประชารัฐ
เพราะว่าเราว่าพี่น้องเนี่ยลำบากมาพอแล้วค่ะ
เศรษฐกิจก็แย่ยาเสพติดก็เยอะพอแล้วค่ะเราไม่สนับสนุนค่ะ
พี่มิ่ง พี่มิ่งอ่า พี่มิ่งของเรา คุณมิ่งขวัญครับ
ผมนะครับชัดเจนตั้งแต่วันแรกที่กลับมาเล่นการเมือง
ผมบอกว่าประชาชนเขาไม่มีจะกิน
เพราะฉะนั้นผมไม่ได้จงเกลียดจงชังนะผมย้ำ
แต่คุณอยู่มาห้าปีกว่าแล้วประชาชนไม่มีจะกิน
เพราะฉะนั้นพักผ่อนได้แล้ว
ลากไปเลยลากไปเลย

ผมย้ำนะว่าผมไม่ได้เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาผมพูดอย่างนี้ตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้นะครับ ค่ะ
คนนี้ต้องถามไหม
พรรคอนาคต ใหม่ คุณธ นาธรเนี่ย ไม่ไม่กล้า ถามแล้ว

เจอกันในบริบทอื่นเจอกันในสถานการณ์อื่น

คุณประยุทธ์อาจจะเป็นผู้ใหญ่ใจดีก็ได้
แต่ในสถานการณ์นี้ต้องปฏิเสธคุณประยุทธ์
เพราะคุณประยุทธ์เป็นเผด็จการ
คุณสุวัสดิ์ครับ ถ้าแบบเนี้ย

คุณสุวัสดิ์ตามการคาดการณ์คิดว่าได้เสียง

เพราะมันไม่มีไม่มีไม่มีองค์ประกอบของของของจำนวนสสที่คาดว่าจะได้นะครับฉะนั้น

ทางการเมืองเท่านั้น เองนะครับอย่างชาตินั้นเราก็พูดมาอยู่แล้วว่าเราเราอยู่ตรงกลางนะครับเราเรา no problem ฉะนั้นเราก็ฟังการตัดสินใจของพี่น้องประชาชนเท่านั้นเราให้เกียรติว่าที่แคนดิเดตนายกทุกท่านเราไม่ ได้บอกว่าคนหนึ่งคนใดเราเอาหรือเราไม่เอาเราก็คิดว่าพี่น้องประชาชน อืม ครับ ค่ะ ครับ
คือคำตอบที่เราจะเป็นผู้ตัดสิน

ไม่มีจำนวนเสียงที่จะบอกว่าองค์ประกอบอะไร
แต่ว่าผมให้ความสำคัญในเรื่องของ

ทีนี้เพราะฉะนั้นถ้าสมมุติเราดูจาก

คุณสุวัสดิ์ยังอยู่ตรงกลาง
คือเราซึ่งหัวข้อของเราคือยังไม่ตัดสินใจ
จริงยังไม่ตัดสินใจ

ผมไม่ชอบใครหรือชอบใครนี่พูดตรงๆ

สามร้อยเสียงนี่คือเฉพาะสสถูกไหมคะเข้าใจตัวกันจากห้าร้อยเนี่ยได้สามร้อยจากสามร้อยเนี่ยที่นับว่าสามร้อยเนี่ยคือรวมรวมพรรคคุณสุวัจน์เข้าไปยังคะสามร้อย

คือผมมองว่ารัฐบาลองค์ประกอบแล้วจะเป็นใครก็แล้วแต่นะถ้าได้สามร้อยเนี่ยมันแก้ไขปัญหาประเทศได้
เราเราเราพอจะร่างภาพให้เห็นได้คร่าวๆไหมคะว่าสมมตินะคะสามร้อยเสียงที่คุณสุวัจน์ตั้งเป็นโจทย์ไว้ตั้งแต่ช่วงแรก อ่า
เสียงเนี่ย กี่พรรค ไม่ไม่ต้องบอกว่าพรรคไหนบ้างนะคะ กกตดูอยู่
เอาเอา เอาแค่เอาแค่ว่าคาดว่า สามร้อย คุณสุวัจน์กำลังมอง มองว่ายังไง
ถ้าที่คุณสุวัสดิ์บอกว่าสามร้อยเนี่ยหมายถึงว่า ไปเติมให้เขาครบสามร้อยหรือว่าเขาครบสามร้อยก่อนคุณสุวัสดิ์ถึง คือ
ก็ไม่คือถ้าเกิดเราเนี่ยอยู่ในส่วนของ สามร้อย นะครับเราก็โอเค เพราะถือว่า รัฐบาลมีเสถียรภาพเพราะเราไม่ได้ปฏิเสธใครอ่าอยู่ในส่วนครับ
ทุกคนมาจากการเลือกตั้ง นะครับฉะนั้นผมก็เลยคิดว่าแต่ท่านอื่นอาจจะเห็นไม่ตรงกับผมนะ ครับ
แต่ในส่วนของผมเนี่ยผมก็คิดว่าสามร้อยเนี่ยเป็นตัวเลขที่เหมาะสม
เพราะฉะนั้นถ้าสมมุติให้ดูกราฟิกที่ทำนะคะ เราก็จะเห็นมี สาม ขั้ว
ซึ่งรวมหรือไม่รวมคุณสุวัสดิ์ด้วยคุณสุวัสดิ์ก็พร้อมจะไปร่วม

ที่บอกไม่สนับสนุนเนี่ยต้องได้ไม่ถึง สองร้อย

เพราะตรงนี้ถ้าเกิน สองร้อย ตรงนั้นไม่มีทาง
คนที่อยู่ทางซ้ายทั้งหมดรวมกันแล้วเนี่ยมันไม่ถึง สองร้อย แล้วคนอื่นก็ไปสนับสนุนพลเอกประยุทธ์มันก็เป็นครับ
สามร้อย อันนั้นก็เป็นสิ่งที่ผมอยากจะคำนวณให้อืม
ทีนี้เมื่อสักครู่เนี่ยผมยังไม่ได้มีโอกาสพูดถึงเหตุผล ครับ
เพราะว่าในเวทีนี้ก็มีการพูดหลายครั้งว่ามันเป็นเรื่องชอบไม่ชอบ
มันเป็นเรื่องการไปสร้างเงื่อนไขอะไร
ผมก็ต้องบอกตรงๆว่าผมเคยทำงานกับพลเอกประยุทธ์
ท่านก็ทำงานอยู่กับผมในช่วงที่ผมเป็นรัฐบาล
ท่านดูแลความมั่นคงให้ใช่ไหมครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยโดยส่วนตัวเนี่ยผมไม่มีปัญหาอะไรกับท่านเลย ค่ะ
ปีที่ผ่านมาท่านทำงานเนี่ยคุณก็เห็นผมก็วิพากษ์วิจารณ์หลายเรื่องเห็นไม่ตรงกับท่าน นะครับ
แต่ว่าผมก็ยอมรับว่าที่ผ่านมาเนี่ยสิ่งหนึ่งซึ่งคนพูดถึงว่าพอใจคือความสงบ
แต่ทำไมเนี่ยผมถึงบอกว่าหลังการเลือกตั้งเนี่ยมันไม่เหมือน ห้า ปีที่ผ่านมา อ่า
เพราะ เมื่อมีการเลือกตั้งแล้วเนี่ย ศูนย์กลางของความขัดแย้งหรือสาเหตุของความขัดแย้งเนี่ยมันเคลื่อนตัว
มันไม่ใช่เรื่องเก่าๆ เวลานี้ต้องยอมรับว่า ผมว่าทุกคนก็สัมผัสได้ที่เวทีนี้ และอีกไม่รู้กี่เวทีที่ไปขึ้นมาเนี่ย ค่ะ
การตั้งคำถามเรื่องการสืบทอดอำนาจเนี่ยมันเป็นปมความขัดแย้งจริงๆและต้องยอมรับว่าตลอดระยะเวลาที่เราไปรณรงค์หาเสียงกันเนี่ยมันเหมือนกับมีข้อยกเว้นอยู่เพียงคนเดียว ที่ไม่ต้องปฏิบัติเหมือนคนอื่น
ตรงนี้แหละครับมันเป็นปัญหา อย่าบอกแค่เพียงว่าก็มาตามกติกา จำเหตุการณ์เมื่อพฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ได้ไหมครับ วันนั้นเนี่ยการต่อต้าน คนที่มาเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยเขาก็มาเป็นตามกติกาทุกอย่าง

แต่มันเกิดความเคลือบแคลงไงว่าถ้าคนบอกว่ามาตามกติกามีส่วนในการตั้งกติกาเองแล้วมันเกิดคำถามในสังคมถึงความชอบธรรมเนี่ยตรง นั้นน่ะมันคือปมของความขัดแย้งที่จะเกิดขึ้น ค่ะค่ะ อืม
ด้วยเหตุนี้เนี่ยผมถึงพูดในวิดีโอที่ผม พูดออกมาว่าปมของการสืบทอดอำนาจเนี่ยมันเป็นปมของความขัดแย้งผมจึงไม่สนับสนุน
รวมไปจนถึงเรื่องความที่ผมไม่เห็นด้วยกับแนวทางการบริหารเศรษฐกิจและก็การบริหารแบบรวมศูนย์อำนาจ

คุณภาคภูมิถ้าสมมุติเรามาดูที่กราฟิกที่เกิดขึ้น
กราฟิกที่เกิดขึ้น
ก็เอางี้เฉพาะบนเวทีมีความชัดเจน

ส่วนคุณสุวัสดิ์เนี่ยยังอยู่ตรงตรงกลาง
ผมขออนุญาตเชิญท่านสุวัสดิ์มาตรงนี้หน่อยนะฮะ

ไม่ใช่ หรือหรืออยากจะให้ขยับไปขอบไหนไหมฮะ

อยากขยับได้นะคะกราฟิกเราดีมากเลย

มองภาพในวันอาทิตย์ยังไงเนี่ยพอปิดหีบเลือกตั้ง
ศัพท์ไว้กี่เครื่องฮะในการรออะไรยังไง

ผลการเลือกตั้ง ผมต้องพูดจริงๆว่าอืม

มันทำให้ผลการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมา

สามารถเข้าถึงข้อมูลข่าวสาร

ถ้าเทียบกับการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมา

ดังนั้นสูตรการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมา
เอามาใช้ไม่ได้ อะไรก็เกิดขึ้นได้

ส่วนผลเลือกตั้ง ไม่นานเกินรอครับ